เราบอกคนในซอยเราไม่ได้บอกให้มาจากต่างจังหวัดนะ
ตังค์ผมผมจะเลี้ยงใครมันเงินของผม

ไหน เราเจตนาดีอุตส่าห์วันเกิดลูกจะทำบุญ ป้าก็ไม่เคยมาหรอก
เราบอกแล้วว่าชาวรามอินทราหกสิบห้า
ดิฉันไม่ได้บอกว่าให้เหมารถตู้มาจากชลบุรีว่าหรือเปล่า
ให้นี่เราจ่ายเงินค่าอาหารเราทำบุญนะเนี่ย

จ่ายค่าอาหารไปเกือบสองหมื่นมาด่ากูอย่างนี้เนี่ยนะ

งงมากเลยอะหมอว่าทำไมเขาบอกว่ารามอินทราหกสิบห้า
หมอมาจากชลบุรีเก็บตังค่ารถไว้ไม่ดีกว่าเหรอ

จริงมานั่งตั้งมองตรงเนี้ย